กลับมาช่วงนี้เนี่ยเราตามเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
เรื่องนี้โอ้โหมันสยองเหลือเกินนะสยองกลางกรุงเลยนะครับ
เพราะว่าวันนี้ตอนเช้าไปเจอชิ้นส่วนมนุษย์
ซึ่งลักษณะถูกฆ่าหันศพ
แล้วเอามาทิ้งไว้ในแม่น้ำนะครับในกลางลำคลองคลองบางกอกน้อย
นี่ฮะ คือทีแรกเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะสงสัยชัยอาจจะเกิดอุบัติเหตุจมน้ำเสียชีวิต
ไปถูกใบพกใบพัดเรือหรือไปโดนอะไรแล้วก็ชิ้นส่วนกระจัดกระจายหรือเปล่า

ใช่ค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าดูจากลักษณะชิ้นส่วนศพแต่ละชิ้นนะคะ
รอยตัดเหมือนกับว่าเป็นการตั้งใจด้วยของมีคม
โอ้โหคือตอนนี้รู้ตัวแล้วเป็นใคร

แต่ค่อยไล่ไปก่อนอันนี้ตอนเช้านะครับเช้าที่ผ่านมาเช้าวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
หลังได้รับแจ้งสอนอบางกอกน้อยแล้วก็นิติเวศด้วย กู้ภัยด้วยก็ไปตรวจสอบนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเจอชิ้นส่วนมนุษย์ลอยอยู่ในคลองบางกอกน้อย นี่ฮะ
ตรงจุดนี้อยู่ใต้สะพานอรุณอมรินนะฮะแขวงสิริราชเขตบางกอกน้อยกรุงเทพ
ทหารเรือก็มาดูด้วย ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นที่จอดเรือของกองเรือเล็กกรมขนส่งทหารเรือ
โอ้โหนี่ฮะต้องขออนุญาตเบลอไว้หน่อยนะสภาพคือขึ้นอืดหมดแล้ว
ท่านผู้ชมครับชิ้นส่วนมนุษย์ที่เจอเนี่ยตรงจุดเนี้ย คือมันเป็นชิ้นส่วนท่อนบนนะ
ตรงจุดที่เป็นช่วงอกนะช่วงหน้าอกตรงนี้นะฮะลอยอยู่ในแม่น้ำที่คลองตรงนี้
เจ้าหน้าที่ก็นำขึ้นมาเอามาตรวจสอบพบว่าชิ้นส่วนแรกที่เจอเป็นบริเวณอกลำตัวตรงเนี้ย
ไม่ใส่เสื้อผ้า ไม่มีศีรษะ มีแขนสองข้าง แต่สภาพเน่าเปื่อยแล้ว ใช่ค่ะ
คืออกเนี่ยไม่ถึงตรงตรงช่วงท้องด้วยซ้ำแค่หน้าอกจริงๆนะครับแล้วก็มีแขนสองข้างไม่มีศีรษะ
ท่านผู้ชมที่เราต้องขออนุญาตเบลอภาพเอาไว้เนี่ยเพราะว่าศพขึ้นอืดจริง
แต่ท่านดูอย่างนี้ท่านอาจจะบอกว่าอ้าวไม่มีศีรษะแล้วอะไรลอยอยู่ตรงเนี่ยตรงคอตรงเนี้ย
คือที่เห็นเนี่ยคือข้างหลังแล้วมีรอยสัก แล้วที่ลอยขึ้นไปเนี่ยนี่คือส่วนหน้าอกที่มันเปิดขึ้นไป
อาจจะเป็นการขึ้นอืดแล้วมันแตกกระจายแล้วมันก็เลยเปิดขึ้นไปแต่ความจริงไม่มีศีรษะนะฮะ
แผ่นหลังมีรอยสักนะครับ ศักดิ์อะไรเป็นศักดิ์ยันเก้ายอด
แล้วก็มีรอยสักรูปเสือด้วยมีรอยสักยันห้าแถว อยู่จุดที่เป็นไหล่ซ้าย
แล้วก็มีรอยสักพระราหูด้วย ศักดิ์เยอะเลย
ข้อมือซ้ายของศพที่เจอเนี่ยสวมสร้อยทองฝังเพชร
นิ้วนางข้างซ้ายสวมแหวนพลอยสีแดง ที่ส่วนที่เป็นเล็บมือทั้งสองข้าง
ทาเล็บสีเหลือง คาดว่าจะลอยแช่น้ำแบบนี้ไม่ต่ำกว่าห้าวัน
ไม่อย่างนั้นไม่อืดขนาดนี้เจ้าหน้าที่บอก
คือเบื้องต้นตอนแรกไม่สามารถระบุเพศได้นะฮะ
เพราะเจอแค่ส่วนหน้าอกแต่ก็ยังมองไม่ออกว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
ในเวลาไล่เลี่ยกันตรวจสอบตรงนี้อยู่
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าเจออีกนะฮะเจอชิ้นส่วนมนุษย์
ลอยอยู่ที่ท่าน้ำวัดหงรัตนารามในท้องที่สอนอบุภาราม
ไปตรวจสอบเอานี่ฮะท่านผู้ชมครับเป็นขาข้างซ้าย
แล้วมีรอยลักษณะถูกหั่นที่โคนขา
ส่วนที่เท้าเนี่ยที่เล็บเท้าเนี่ยทาเล็บสีแดง
เจ้าหน้าที่หลังจากตรวจตรงนี้ได้รับแจ้งอีกเอาเจออีก
ทีนี้เป็นส่วนศีรษะแล้วนะฮะ
ชาวบ้านบอกเจอหัวมนุษย์ ลอยอยู่ในคลองในแม่น้ำที่คลองบางกอกน้อยตรงนี้นะฮะ
แถวมัศยิตหลวงอันซอริสุนนะที่เขตบางกอกน้อยกรุงเทพ
สภาพเนี่ยคือถูกตัดตั้งแต่คอ
แล้วส่วนศีรษะเนี่ยคือดวงตาเนี่ยตาเนี่ยถลนมาแล้ว ค่ะ
โหลกศีรษะเปิดเส้นผม หลุดลุ้ยออกจากศีรษะ

ซึ่งดูจากสภาพแล้วก็คาดว่าจะแช่น้ำมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าวัน

ใช่ค่ะก็เลยเบื้องต้นปฏิปต่อกันว่าก็น่าจะเป็นร่างของคนคนเดียวกัน
แต่แยกชิ้นส่วนกระจายไปแต่ละจุด
แม้จะกระจายแต่ก็ไม่ไกลกันมาก แล้วความขึ้นอืดลักษณะวันก็ใกล้ๆกัน
ท่านผู้ชมครับจุดที่เจอส่วนที่เป็นศีรษะอยู่ห่างจุดที่เจอลำตัวท่อนบนตอนแรกเลยเนี่ย
แค่ประมาณสองร้อยเมตรนะแค่สองร้อยเมตร
ระหว่างที่ตรวจอยู่ รับแจ้งว่าเจออีกแล้ว
ทีนี้ไปเจอที่ท่าน้ำวัดน้อยย่านตลิ่งชันเป็นท่อน
เมื่อกี้เจอด้านซ้ายใช่ไหมอันนี้เจอด้านขวานะฮะ
สภาพถูกหั่นที่โคนขาเหมือนกันแต่ท่อนขาด้านขวาตรงเนี้ยไม่มีข้อเท้า
ไม่มีข้อเท้าขวาเจ้าหน้าที่เชื่อว่าทั้งสี่ส่วนที่เจอตรงเนี้ยนะฮะ
เอามาประกอบประกอบกันเนี่ยคือคนคนเดียวกัน
เอาเป็นว่าที่เจอวันนี้เนี่ยสภาพศพถูกแยกออกเป็นหกชิ้นส่วน
แต่มันยังมีชิ้นส่วนที่ยังไม่เจอก็คือลำตัวท่อนล่างตั้งแต่หน้าอกลงมา
มาถึงเอว แถวราวนมลงมาฮะถึงเอวมาถึงส่วนที่เป็นแบบ
หน้าขาอวัยวะเพศตรงเนี้ย ข้อเท้าขวานี่ก็ยังไม่เจอนะฮะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าขาดหลุดลุ้ยไปหรือว่าถูกหั่นแยกไปด้วย
แต่ตรงข้อเท้าซ้ายเนี่ยขาข้างซ้ายเนี่ยเจอข้อเท้าซ้ายติดกันอยู่
เราตรวจสอบเนี่ยพบว่าจุดแรกที่เจอชิ้นส่วนของศพในวันนี้นะครับ
ท่อนบนเนี่ยที่เจอเนี่ยลอยอยู่ในแม่น้ำเนี่ยเจอตอนแปดนาฬิกา
จุดกองเรือเล็กกรมการขนส่งทหารเรือ
ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันนี่แหละช่วงแปดนาฬิกาเนี่ย
ชาวบ้านบอกเจอชิ้นส่วนขาข้างซ้าย ลอยอยู่ที่ท่าน้ำวัดหงรัตนาราม
ซึ่งตรงนี้จะอยู่พื้นที่สอนอบุภารามแล้ว
แล้วพอมาบ่ายนะฮะสิบสามนาฬิกา ได้รับแจ้งว่าเจอชิ้นส่วนที่เป็นศีรษะ
ลอยอยู่ที่ท่าน้ำที่หน้ามัศยิตนะครับแล้วผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมงคือบ่ายโมงครึ่ง ไปเจอท่อนขวาข้างขวาที่ท่าน้ำวัดน้อยแถวตลิ่งชัน ค่ะจากที่คุณภาคภูมิรายงานไปอะค่ะสรุปแล้วก็คือสี่จุดแต่หกชิ้นส่วน ทีนี้ค่ะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยตัวเองยืนยันว่า และยังมีชิ้นส่วนที่ยังไม่เจอ
และบางกอกใหญ่ทั้งสี่จุดเป็นบุคคลคนเดียวกัน

เบื้องต้นเนี่ยนะคะก็คาดว่าเป็นผู้หญิง
คือตอนแรกสุดเนี่ยที่มีรายงานข่าวบอกว่า
ยังไม่แน่ใจว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นสาวประเภทสอง อ่า
น่าจะไม่ผู้หญิงก็สาวประเภทสองนี่แหละ
เพราะมีเครื่องประดับผมยาวทาเล็บจัดฟัน
ยังไม่สามารถระบุอายุสัญชาติและตัวบุคคลได้
แต่จากรอยสักเป็นรอยสักของคนไทย
ทีนี้ค่ะก็ต้องระบุตัวตนให้ได้

ส่วนการเสียชีวิตก็น่าจะฟันทงไปเลย

เพราะว่ามีการกระจายชิ้นส่วน
ลงในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วกระแสน้ำ
คงพัดพาชิ้นส่วนแต่ละชิ้นกระจายไป
ตามคลองบางกอกน้อยคลองบางกอกใหญ่
วิธีกระจายชิ้นส่วนเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสืบสวนนะคะ
ว่ามีการห่อหุ้มชิ้นส่วนศพด้วยวัสดุอื่นหรือเปล่า
หรือเป็นการนำชิ้นส่วนศพแต่ละชิ้น
โยนลงไปในแม่น้ำโดยตรงค่ะ
ต้องรอทางพิสูจน์หลักฐานด้วยครับนะครับ แล้วลักษณะการทิ้งศพเนี่ยทิ้งในแม่น้ำเจ้าพระยาใหญ่หรือว่ามาทิ้งในตามคลองต่างๆครับท่าน ข้อสันนิษฐานเบื้องต้นน่าจะทิ้งในจุดใหญ่นะครับแล้วก็ การลอยของน้ำก็คงคงคงลอยไปไปตามแต่ละจุด

แต่เบื้องต้นที่จะรบกวนพี่น้องสื่อมวลชน
ด้วยอีกส่วนอีกทางหนึ่งก็คือประชาสัมพันธ์ก่อน
อาจจะมีญาติหรือ ที่รู้จักมักคุ้นกับผู้เสียผู้ตายเนี่ย
ก็สามารถให้ถ้อยคำกับทางเราได้นะครับ
จากที่ผู้การศูนย์สืบหรือติดต่อมาที่ผมก็ได้
หรือจะเป็นสนบางกอกน้อยก็ได้ครับ
ก็ลักษณะที่ศพถูกตัดออกเป็นชิ้น

ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานนำชิ้นส่วนศพทั้งหมดเนี่ย
นะคะส่งนิติเวชโรงพยาบาลสิริราช

ก็มีเจ้าหน้าที่ผู้ชำนาญการ

ทีมแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช

ตามหลักการทางวิทยาศาสตร์นะคะเพื่อจะได้ยืนยันว่าร่างนี้คือร่างของใคร
ชุดสืบสวนประสานไปสถานีตำรวจทั่วประเทศ

ว่ามีการแจ้งบุคคลศูนย์หายก่อนหน้านี้เอาไว้
แล้วก็มีลักษณะคล้ายกับร่างนี้บ้างไหม

มีรายงานว่าตำรวจระดับผู้บังคับบัญชา

นครบานก็จะเรียกฝ่ายสืบสวน
บังคับการตำรวจนครบานประชุมเพื่อแบ่งหน้าที่กันเลยนะคะ
ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อหาตัวบุคคลที่ต้องสงสัย
ที่นำชิ้นส่วนศพเหล่านี้มาทิ้ง
คือตำรวจให้ข้อมูลกับนักข่าวเบื้องต้นแบบนี้นะคะว่า
คือจากรูปการณ์นะคะมันเป็นไปได้สูงมาก
ชิ้นส่วนถูกแยกทิ้งเพื่ออำพลางคดี

ทำไมไม่ใช่แค่ว่าคนประสบอุบัติเหตุ
แล้วถูกใบพัดเรือถูกอะไรตัดขาด
ตำรวจบอกว่าหนึ่งเลยคือบาดแผลเนี่ยค่ะ
โดยเฉพาะบาดแผลที่คอชิ้นส่วนที่หัวเนี่ยนะคะ
บาดแผลลักษณะแผลเรียบ
ถูกของมีคมตัดจนขาด

แล้วก็มีการตัดเป็นส่วนแบบตั้งใจ

ถ้าหากว่ามันเป็นอุบัติเหตุโดนใบพัดโดนอะไร
มันไม่สามารถระบุว่าจะไปโดนใบพัดส่วนไหนของร่างกายได้ใช่ไหมคะ
อันนี้เหมือนตั้งใจชำแหละเป็นชิ้น

เท้าด้านซ้ายกับลำตัวท่อนล่าง

ก็จะทำให้การตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคลง่ายขึ้น
คือถ้าโยนทิ้งลำคลองทิ้งแม่น้ำเหมือนกัน
ก็อาจจะลอยมาในเวลาไม่ช้านี่แหละนะ

ก็คลี่คลายได้นะฮะในระดับหนึ่งแล้วนะ

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่พยายามกระจายกำลัง
ในการสืบหาเบาะแสเกี่ยวกับผู้ที่เสียชีวิต

พบว่าเป็นผู้หญิงนะฮะ

มีญาติเข้ามานะครับแล้วมายืนยัน
เธอคือนางสาวมณีรัฐ
นามสกุลกระจกภาพอายุยี่สิบแปดปี

ได้ทราบข่าวว่ามีการพบศพแบบนี้

ทางครอบครัวก็มาหาตำรวจ
แล้วบอกว่าตำหนิรูปภัณฑ์ของศพที่เจอ
ถูกหั่นชิ้นส่วนลอยคลองอยู่เนี่ย
โดยเฉพาะรอยสักด้านหลังแล้วก็สีเล็บ
และเครื่องประดับต่างที่เจอในชิ้นส่วนบนศพ
ตรงกับของนางสาวมณีรัฐ
คือญาติบอกว่านางสาวมณีรัฐคนนี้นะฮะ

ตอนที่เธอถ่ายภาพเอาไว้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะ

คือญาติบอกว่าเธอหายไปตั้งแต่เจ็ดกุมภาพันธ์นะ

เรื่องต้นเจ้าหน้าที่เขาคาดว่าโอ้โหน่าจะลอยคลองมาไม่ต่ำกว่าห้าวัน

แต่มันก็เรื่องของการพิสูจน์อะไรพวกนี้มันก็ต้องดูอย่างละเอียดด้วยเนาะ

แต่เอาเป็นว่าญาติบอกว่านางสาวมณีรัฐคนนี้
หายไปตั้งแต่เจ็ดกุมภาพันธ์
วันนี้เก้ากุมภาพันธ์ก็คือสองวัน

พบว่านางสาวมณีรัฐอายุยี่สิบแปดปี
พักอาศัยอยู่กับครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้อง
อยู่ในที่พักที่ซอยหาทัยราชสามสิบ
หลังจากนั้นนางสาวมณีรัฐเธอย้ายไปทำงานแถวรามคำแหง
นานก็จะกลับมาที่บ้านสักครั้ง
ครั้งล่าสุดที่ญาติพี่น้องบอกว่าติดต่อได้
ก็คือวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเมื่อสองวันก่อน
หลังจากนั้นขาดหายการติดต่อไปติดต่อไม่ได้
จนกระทั่งวันนี้คนในครอบครัวเห็นข่าวพบศพ

ถูกหั่นชิ้นส่วนลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาตามจุดต่าง
ก็เริ่มเอกใจเพราะข่าวที่ออกมาบอกว่า
มีตำหนิรูปภัณฑ์มีรอยสักแบบนั้นมีเครื่องประดับแบบนี้

ซึ่งพอติดต่อมาแจ้งเบาะแสกับตำรวจ
ตำรวจก็ให้มาดูนะฮะเพื่อจะได้แน่ชัด
สุดท้ายเขาบอกเขาดูรอยสักดูเครื่องประดับต่างเนี่ย

จากการตรวจสอบนะครับพบว่าศพที่ลอยน้ำอยู่
ที่แผ่นหลังมีรอยสักแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
รอยสักยันเก้ายอด ยันห้าแถวยันรูปเสือ
แล้วก็รอยสักพระราหู
ซึ่งตรงกับรอยสักบนแผ่นหลังของนางสาวมณีรัฐกระจกภาพอายุยี่สิบแปดปี

เขาบอกเนี่ยมีภาพเก่าเนี่ยเอามาเทียบเนี่ย
เหมือนกับชิ้นส่วนศพที่ลอยอยู่เลยเป็นแบบนี้เลย

คือตั้งแต่นู้นนะฮะสิบหกพฤษภาคมสองพัน

เมื่อสามวันก่อนนะฮะ
จะขึ้นลักษณะเป็นรูปสัญลักษณ์นะครับ
ปแป้งเนี่ยเป็นภาพแบบ เบิกบาน

แล้วก็มีข้อความสักวันพวกคุณจะคิดถึงเรา
แต่ถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้นะ
ก็คือยี่สิบสองมกราคมที่ผ่านมา

มีอะไรก็โทรเบอร์กันมานะจ๊ะ
ขอหายหน้าหายตาไปสักพัก

นี่นะฮะถ้าคือนางสาวมณีรัฐนะครับ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับคนที่พบศพอะนะคะ ครับ
พลทหารนัทธวุฒินามโคตรอายุ
เป็นทหารประจำการกองเรือเล็กกรมการขนส่งทหารเรือ
เขาบอกว่าตอนแปดโมงเช้าออกมาตรวจสอบเชือกผูกเรือ

ลอยมารวมอยู่กับขยะ

นี่คือชิ้นส่วนศพท่อนบนค่ะ ครับ

เขาตกใจมากที่เห็นว่าเป็นร่างมนุษย์ลอยอยู่
ปกติมันก็จะมีนั่นมีนี่ลอยมาอยู่แถวนี้เป็นประจำ
เมื่อคืนนี้ก็ออกมาตรวจดูที่ท่าน้ำนะคะ
เมื่อคืนไม่มีอะไรเมื่อคืนไม่เจอ
แต่พอเช้านี่แหละแปดโมงเช้ามาเจอติดอยู่ที่ซอกเรือค่ะ

อันนี้เขาสังเกตเองนะตั้งข้อสังเกตเอง
หรือคนร้ายเอาศพมาทิ้งตอนกลางคืน

อาจจะดนใจให้มีใครมาพบศพเขา

พอดีว่าจะเอาเรือออกฝึกครับ
ฝึกแล้วทีนี้ผมมองไปก็เห็นเหมือนคล้ายกับคนนอนคว่ำอยู่ผมก็ตกใจแล้วก็
วิ่งไปดูครับ วิ่งไปดูก็ปรากฏว่าเป็นคนจริงครับ ในช่วงแปดโมงยี่สิบ แปดโมงครึ่ง
ประมาณนี้ครับที่แรกเห็นก็นึกว่าเป็นหมอนหรือเป็นหุ่นตอนแรกก็ยังไม่แน่ใจ
เพราะว่าเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ก็เป็นร่างคนก็เลยตกใจครับตกใจโล่งใจครับ
สบายใจที่ไปเจอเขาดีกว่า ดีกว่าเขาติดอยู่แล้วแล้วคนแล้วคนไม่แล้วคนไม่ไปเจอ
ก็ดีใจที่ได้ช่วยครับ ดีใจที่ช่วย
ส่วนคนที่พบชิ้นส่วนส่วนศีรษะค่ะนายประเสริฐเกล็ดพงศาอายุห้าสิบ
บอกว่ายืนดูน้ำเห็นอะไรก็ไม่รู้ลอยมาตอนแรกคิดว่าเป็นตุ๊กตา ก็พยายามจะเพ่งมอง
แล้วก็จำได้ว่าเอ๊ะเมื่อตอนเช้ามีคนพบร่างช่วงหน้าอกที่จุดจอดเรือ
ก็เลยเอกใจว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นศพเดียวกัน
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาดูตรงนี้
พอมาดูแล้วก็ใช่จริงเป็นส่วนศีรษะนะคะ
โอ้โหขนาดคนพบชิ้นส่วนร่างมนุษย์ที่ลอยอยู่ในน้ำอะ
เขาขนาดไม่ได้รู้จักไม่ได้เป็นญาติพี่น้องเขานะ
เขายังบอกเลยว่าโอ้โหคนก่อเหตุทำไมก่อเหตุขนาดนี้
จิตใจโหดเยี่ยมผิดมนุษย์มนาทำกับผู้หญิงได้ขนาดนี้
ก็เห็นว่าเออคิดว่าเป็นเป็นตุ๊กตาตุ๊กตาแต่
เห็นเป็นผมมันไม่ใช่แล้วก็เลยก็เลยวิ่งไปตามเจ้าที่ที่เห็นที่พบส่วนส่วนล่างส่วน ส่วนลำตัว
เพราะว่าเราได้ยินมาเหมือนกันว่าตรงนู้นเนี่ย ใช่

ตอนนั้นพี่คิดไหมว่าจะเป็นอันเดียวกัน
แรกก็ไม่ได้คิดคิดว่าเป็นตุ๊กตา
เห็นปุ๊บอ้าวใช่ส่วนหัวเลยวิ่งไปตามเท่านั้นเอง
คิดว่าอยากให้คนเห็นมากกว่าเพื่อไป รวมกันให้ได้

ส่วนผู้ที่พบศพชิ้นส่วนขาด้านซ้ายค่ะ
นายราวีพรมงามอายุห้าสิบ
ก็ไปพบชิ้นส่วนนี้ที่บริเวณท่าน้ำวัดหงรัตนาราม

พูดคล้ายกันว่าตอนแรกนึกว่าเป็นตุ๊กตา
พอสังเกตดีเอ๊ะนี่คือขาคน

ตอนเช้ามีคนไปเจอร่างจุดนั้นจุดนี้อะไรแบบนี้

คิดว่าน่าจะมาจากที่อื่นจากข้างนอกแล้ว

เพราะว่าประตูน้ำมันเปิด
ตอนเช้าน้ำจะขึ้นก็จะเปิดให้เรือเข้าออก
เช้าประมาณหกโมงเจ็ดโมงเรือหางยาวก็เห็นแล้ว

เขาบอกแล้วคือเขาเดินขึ้นมากินข้าว
แต่เขานึกว่ามันลอยออกไปแล้ว
แล้วพอดีประมาณสักเจ็ดแปดโมง
เด็กมันมาเล่นน้ำมันมาเขียเล่น
ทีนี้ค่ะทีมข่าวได้คุยกับอาสากู้ชีพวิชัยเวท

จุดที่พบชิ้นส่วนมันอยู่คนละทิศคนละทางเลยค่ะ
แต่ว่ากรณีที่ตกน้ำใบพัดเรือฟันร่างเป็นชิ้นส่วนเนี่ย

กู้ภัยบอกว่าจะไม่ได้แยกชิ้นส่วนแบบนี้
แล้วก็จะไม่อยู่ไกลกันขนาดนี้
หลังจากรับแจ้งว่าเจอชิ้นส่วนศพลอยน้ำอยู่
ก็ไปตรวจสอบแล้วก็ลากเข้าฝั่งนะคะ
ทีนี้ก็มีแจ้งเรื่อยเจอจุดนี้จุดนี้จุดนี้
ก็ไล่เรียงเก็บร่างขึ้นมาเรื่อยอะค่ะ
จากลักษณะดูถ้าเป็นถ้าดูแบบนี้
มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวก ใบพัดเรือ

แต่อย่างอื่นเราผมยังไม่กล้าลงประเด็นให้เท่าไหร่
แต่ดูก็ดูวงกว้างไว้ก่อนว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกใบพัดเรือ
ถ้าโดนตัดสามารถกระจายได้ครับ

แต่ถ้าอย่างว่าลงไปทั้งตัวเลย
ถ้าเจอทั้งตัวเนี่ยถ้าโดนใบพัดเรือเต็มที่ก็ จะห่างกันไม่มากเท่าไหร่ คือ ตอนนี้ยังเจอไม่ครบชิ้นส่วนทุกชิ้นนะฮะ แต่ก็รู้แล้วว่าเธอคือใครตอนนี้สน.อืมใช่ค่ะ บางกอกน้อยกำลังไล่ตรวจสอบแล้วก็ไล่สืบสวนสอบสวนอยู่เดี๋ยวมีความคืบหน้าเรารายงานให้
ทราบอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะ ใช่ค่ะพอรู้ว่าร่างนี้คือใครทีนี้ก็ต้องคุยกับคนใกล้ชิดเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมว่า เกิดอะไรขึ้นกับเธอนะคะ คุณผู้ชมคะเรามีความคืบหน้าค่ะคดีฆ่าหันศพกลางกรุงนะคะที่พบ ครับ
อยู่ใต้สะพานอรุณอมรินสี่จุดหกชิ้นส่วน
ยังไม่ครบทุกชิ้นส่วนเลยสำหรับร่างนี้
แต่เบื้องต้นตำรวจก็รู้แล้วว่าร่างนี้คือใคร

คุณชมพู่สรรพัฒน์อยู่ที่สอนอบางกอกน้อยนะคะ

ขณะนี้ตำรวจชุดสืบสวนนครบาลนะคะได้มีการเชิญตัวแฟนหนุ่ม
ของผู้เสียชีวิตที่เป็นหญิงที่มีการศพลอยน้ำ
ปริศนาก่อนหน้านี้แล้วก็ทราบชื่อในเวลาต่อมา

ขณะนี้ตำรวจได้มีการเชิญตัวแฟนนุ่ม
มาสอบปากคำอย่างเคร่งเครียดนะคะในพื้นที่
ห้องประชุมชั้นสามของสนบางกอกน้อยค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าแฟนนุ่มนี้ได้รับรายงานมา
ว่าทำงานเป็นช่างอยู่ในพื้นที่แจ้งวัฒนะค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นการพบผู้ตายครั้งสุดท้ายเมื่อใด
แล้วก็มีการติดต่อกับผู้ตายก่อนที่จะหายออกไปจากบ้านเมื่อใดค่ะ
และนี่คือเป็นบรรยากาศนะคะที่พื้นที่ของสนบางกอกน้อย
ซึ่งขณะนี้นะคะได้มีการควบคุมตัวในส่วนของเชิญตัว
ได้มีการเชิญตัวแฟนนุ่มนะคะของผู้เสียชีวิตค่ะ
เข้าไปสอบปากคำและก่อนที่จะมีการเชิญตัว
มาสอบปากคำในเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันนี้
ได้มีการติดต่อกับแฟนนุ่มซึ่งก็เปิดเผยนะคะว่า
ได้มีการติดต่อกับผู้ตายตัวแฟนหนุ่มเองได้ติดต่อกับผู้ตายนะคะ
แล้วก็ผู้ตายเนี่ยได้แจ้งกับแฟนหนุ่มว่าไปทำงาน
ก่อนจะขาดการติดต่อแล้วก็พบว่าเสียชีวิตในวันนี้
ทั้งนี้นะคะตัวผู้ตายแล้วก็ในส่วนของสามีเก่าเนี่ย
ได้มีลูกด้วยกันสองคนอันนี้คือคำให้การของตัวแฟนนุ่ม
ที่เชิญตัวมาสอบปากคำนะคะก่อนที่จะเลิกลากันไป
แล้วก็คบหาดูใจกันในปัจจุบันนี้
ขณะเดียวกันในตอนนี้นะคะในส่วนของบรรยากาศ
การสอบปากคำนั้นตำรวจก็มุ่งไปที่การสอบ
ในเรื่องของช่วงเวลาแล้วก็ครั้งสุดท้ายที่ผู้ตาย
แล้วก็แฟนนุ่มเนี่ยพบเจอกันเมื่อใด
แล้วก็มีการติดต่อกันอย่างไรบ้างก่อนที่จะหายตัวไป
ซึ่งก็มีตำรวจชุดสืบสวนนครบานตำรวจชุดสืบสวนสนบางกอกน้อย
ได้ร่วมกันสอบปากคำอย่างเคร่งเครียดที่ห้องประชุมชั้นสาม
ขณะที่เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมา
นะคะพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์ผู้บังคับการ
กองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล

เพื่อที่จะร่วมประชุมในการสืบสวนกรณีพบศพ
ที่มีการแยกชิ้นส่วนสี่จุดด้วยกัน
แล้วก็มีหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้ามาเพื่อที่จะร่วมสืบสวนคลี่คลายคดีครั้งนี้นะคะ
หลังจากนี้นะคะก็จะมีการดำเนินการสอบปากคำ
แล้วก็จะมีการไล่เลียงในส่วนของวงจรปิดตามจุดต่าง
รวมทั้งนะคะในส่วนของการตรวจสอบชิ้นส่วนนะคะ
ซึ่งในวันนี้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีรวมไปถึงบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลัง
ก็คือจะมีในส่วนของสื่อมวลชนจากหลายสำนักนะคะ
ที่จะเข้ามาติดตามแล้วก็ก่อติดในส่วนของการสอบปากคำ
แล้วก็มีการสอบสวนในส่วนของตัวแฟนนุ่มของผู้เสียชีวิต
ที่มีการเชิญตัวมาสอบประคำชั้นสามที่สนบางกอกน้อยในวันนี้
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราคงยังจะเกาะติดบรรยากาศของการสอบปากคำแฟนของผู้เสียชีวิตค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณชมพู่สรรพัฒน์ด้วยนะคะ
เบื้องต้นก็คือตำรวจเชิญตัวคนใกล้ชิดแล้วค่ะมาสอบปากคำ
เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมโดยเฉพาะแฟนนุ่มของผู้เสียชีวิต
ก็ต้องดูแล้วฮะว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยเธออยู่ที่ไหนอย่างไรกับใครติดต่อใครบ้าง